เมื่อช่วงเช้ามืดของวันนี้เวลาประมาณตีสามเกิดเหตุเพลิงไหม้อาคารมณิชสามชั้นนะครับ
ในซอยนวมินเก้าสิบเก้านะครับตำรวจก็ไปตรวจสอบนะครับ
พบว่าเพลิงก็เผาไหม้เสียหายทั้งหลังนะครับ
รวมทั้งไปตรวจสอบว่าพบมีผู้ถูกเพลิงไหม้เสียชีวิตห้าคนด้วยครับ
ติดตามพร้อมกันจากคุณพลอยสจิฤทธิสินรายงานสดจากซอยนวมินทร์เก้าสิบเก้าครับ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานพร้อมกับพนักงานสอบสวนนะคะ
ก็ได้เข้าตรวจสอบอาคารพาณิชย์สามชั้นบริเวณปากซอยนวมินทร์เก้าสิบเก้าค่ะ
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงนะคะของการเกิดเพลิงไหม้เมื่อคืนที่ผ่านมา
จนเป็นเหตุทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดห้าคนพร้อมเตรียมนำเจ้าของอาคารนะคะเข้าตรวจสอบ
แล้วก็ประเมินค่าความเสียหายของทรัพย์สินทั้งหมดค่ะ
บรรยากาศขณะนี้นะคะตำรวจพิสูจน์หลักฐานพร้อมกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลลาดพร้าวค่ะ
ก็ได้อยู่ระหว่างการเข้าตรวจสอบอาคารพาณิชย์บริเวณปากซอยนวมินทร์เก้าสิบเก้าเพื่อเก็บหลักฐานนะคะ

หลังเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นเมื่อประมาณช่วงเวลาสามนาฬิกาที่ผ่านมา
จนเป็นเหตุให้มีคูหาถูกเพลิงไหม้เสียหายจำนวนสามคูหา
และมีผู้เสียชีวิตทั้งหมดห้าคนค่ะ
ซึ่งระหว่างเกิดเหตุเพลิงไหม้นะคะ
ได้มีไฟไหม้ลุกลามอย่างรวดเร็ว
เนื่องจากอาคารนั้นเป็นอู่ซ่อมรถค่ะ
ภายในมียางและแล็กเกอร์นะคะ
ที่ใช้ในการซ่อมรถเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี
นอกจากนี้นะคะตัวอาคารเองค่ะ
ยังมีการติดตั้งเหล็กดัดอย่างแน่นหนา
จึงทำให้ผู้ที่อยู่ด้านในอาคารไม่สามารถหนีออกมาได้ทันค่ะ

ก็ทำให้เจ้าหน้าที่ค่ะต้องระดมรถดับเพลิงกว่าสี่คัน
เข้าฉีดน้ำสกัดเพลิงไม่ให้ลุกลามไปยังคูหาข้างเคียง
ซึ่งก็ใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะ
จึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ค่ะ
จากการที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะสอบถามไปยังนายพนัสสรหลักชุมเจ้าของบ้านที่อยู่ติดกับอาคารที่เกิดเหตุค่ะ
ก็เล่าว่าขณะที่กำลังนอนอยู่ช่วงกลางดึกนะคะก็รู้สึกว่าอากาศร้อนค่ะ
แล้วก็มีเสียงดังคล้ายไฟระเบิดเพราะมีกลุ่มควันขึ้นมาจึงได้วิ่งลงมาด้านล่างเพื่อที่จะหนีค่ะ
แต่ก็ไม่สามารถออกทางประตูด้านหน้าได้นะคะเนื่องจากว่าประตูร้อนจัดจึงได้ออกทางประตูด้านหลังแทนค่ะ
การกรุงเทพมหานครที่ได้เดินทางมาร่วมตรวจสอบ

ว่าเพลิงนะคะได้ลุกไหม้จากชั้นหนึ่งและลามไปยังชั้นสองอย่างรวดเร็วค่ะ
ซึ่งทางกรุงเทพมหานครนะคะก็เตรียมเจ้าหน้าที่ค่ะ
เพื่อที่จะเข้าตรวจสอบค่าควันพิษที่อาจจะเกิดขึ้น
เนื่องจากอาคารที่เกิดเหตุนะคะเป็นร้านประดับยนต์
มีเชื้อเพลิงที่เป็นพลาสติกและยางค่ะซึ่งเมื่อถูกเผาไหม้นะคะ
ก็อาจจะก่อให้เกิดควันพิษต่ออาคารรอบข้างได้
นอกจากนี้ค่ะเจ้าหน้าที่จากวิศวกรรมสถานค่ะ
ยังได้เตรียมเข้าตรวจสอบความมั่นคงและความปลอดภัยของอาคารหลังนี้เพิ่มเติม
เพื่อประเมินว่าจะสามารถอยู่อาศัยได้ต่อไปหรือไม่
เนื่องจากว่ามีอายุการใช้งานแล้วก็สร้างมานานกว่า สี่สิบ ปีแล้วค่ะ
โดยหลังจากนี้นะคะเจ้าหน้าที่ค่ะก็จะเตรียมนำเจ้าของอาคารนะคะ
เข้าตรวจสอบทรัพย์สินรวมถึงประเมินค่าความเสียหายภายในค่ะ
ก่อนที่จะมีการประเมินนะคะว่าจะสามารถอยู่อาศัยได้ต่อไปหรือไม่
พร้อมเตรียมพิสูจน์หาสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ที่แท้จริงต่อไปค่ะ
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากบริเวณปากซอยนวมินทร์เก้าสิบเก้าค่ะ